เป็นข่าวใหญ่ที่สหรัฐแถลงแต่เกี่ยวข้องกับไทยเราโดยตรงเลย
สหรัฐเนี่ยจับกลุ่มขบวนการค้าประเวณีได้ สิบสอง คน

ซึ่งเป็นกลุ่มขบวนการที่ส่งหญิงไทยไปค้าประเวณีในหลายรัฐทั่วสหรัฐอเมริกา
เขาบอกว่าเขาติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วค่ะ
นายแอนดริวลูเกอร์อายการในรัฐมินิโซตาของสหรัฐอเมริกา
ออกมาแถลงเปิดเผยเกี่ยวกับปฏิบัติการทลายขบวนการค้าประเวณีในหลายเมืองทั่วสหรัฐ

บอกว่าจับคนไทยเนี่ยได้ สิบสอง คน จับอเมริกันได้อีก ห้า คนรวมแล้ว สิบเจ็ด คน ที่เกี่ยวข้องในการจัดหาและล่อลวงหญิงไทยจากกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ ไปยังสถานบริการทางเพศ อาบอบนวด แล้วก็อพาร์ตเมนต์ต่างๆ ในหลายเมืองของสหรัฐ ถ้าให้ไล่เมืองเนี่ยนะคะมีเยอะมาก
ซึ่งอย่างที่บอกว่าตำรวจชุดสืบสวนคดีนี้เนี่ยเขาบอกเขาตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี ห้าสอง แล้วนะคะ
แล้วก็ไปเจอว่าเป็นคดีที่เป็นกระบวนการของกลุ่มคนค้าประเวณีค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดการกระทำการค้าประเวณี
สมรู้ร่วมคิดบังคับใช้แรงงาน

และสมรู้ร่วมคิดปลอมแปลงวีซ่าเข้าสหรัฐ
โดยแรงข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

ชื่อว่านางสุมาลีอินทรทองอายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็ยังเชื่อว่ามีอีกสี่คนที่ยังหลบหนี
หัวหน้าแก๊งคนนี้เนี่ยมีที่พำนักอยู่ทั้งไทยแล้วก็ที่อเมริกา
ตอนนี้กำลังทำเรื่องไปที่ทางการเบลเยี่ยม
เพื่อที่จะให้นำตัวมาดำเนินคดีที่สหรัฐอยู่นะคะ

ผู้หญิงที่ถูกล่อลวงมาค้าประเวณีเนี่ย

ซึ่งเครือข่ายค้ามนุษย์ในไทยนี่แหละค่ะ

พวกเธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้นที่สหรัฐ

จะเดินเรื่องเข้าสหรัฐทำทุกอย่างให้

นี่เขาเรียกเลยนะคะว่าเป็นสัญญาธาตุหนี้
เขาใช้คำนี้เขาบอกว่าเหมือนการค้าธาตุยุคใหม่เลย ค่ะ
สัญญาที่ว่าเนี่ยสี่หมื่นถึงหกหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านสี่ถึงสองล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ

พวกเธอจะต้องตกอยู่ในสถานะทรัพย์สินขององค์กร

คือพอไปถึงปุ๊บเนี่ยถูกบังคับให้ค้าประเวณีเลย
และไม่สามารถไปไหนได้โดยไม่มีผู้คุมติดตาม
และบางครั้งก็ถูกผู้คุมนี่แหละข่มขืนด้วย

นี่เหมือนการค้าธาตุในยุคสมัยใหม่
ผู้หญิงไทยที่ถูกส่งมาก็ต้องทำงานค้าบริการทางเพศหลายชั่วโมงต่อวัน

เอาไปใช้หนี้ที่ติดอยู่กับเรื่องของการทำวีซ่าต่างนานาในการเข้าประเทศ
รายถูกส่งเวียนไปตามเมืองต่าง
แล้วก็ถูกบังคับให้ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกด้วย

เพื่อที่จะให้ดึงดูดลูกค้าให้ได้มาก
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมไม่ได้ทำให้ฟรี

ด้านของนายอเล็กคูเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ
เชื่อมั่นเลยนะคะว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
จะส่งผลต่อการดำเนินการของเครือข่ายนี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้เขากำลังขยายผลที่จะไล่จับไปให้ครบทั้งกระบวนการอยู่

นายอเล็กซ์คูเล่าให้ฟังนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเหยื่อบางรายแล้วกันเป็นตัวอย่าง
มีเหยื่อรายหนึ่งถูกส่งไปสหรัฐปี สองพันห้า
ตกลงว่าจะจ่ายหนี้ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
พอไปถึงก็ถูกส่งไปบ้านโสเพณีสองแห่ง
บังคับให้รับแขก สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน หกถึงเจ็ด โอ้โห
วันต่อสัปดาห์คือบางสัปดาห์ไม่ได้หยุดนะคะ
ห้ามออกไปไหนมาไหนแล้วก็ส่งไปตามเมืองต่าง
บางรายถูกบังคับให้รับแขกตลอดเวลา

ทางแก๊งนี้ก็บอกว่าหนีไปได้ใช่ไหม
เดี๋ยวทางครอบครัวเธอระวังเอาไว้จะไปทำร้ายครอบครัวด้วยนะ

ขู่จะไปทำร้ายครอบครัวบางคนหนีออกมาได้

ครอบครัวได้รับบาดเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมคือโหดร้ายมาก
เดี๋ยวเราดูความคืบหน้ากันเพิ่มเติมเรื่อยสำหรับกรณีนี้นะคะใช่ค่ะ